รอบนี้มี หนึ่งแสนบาทนะครับ เอาใจช่วยนะครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญทางด้านนี้เลยครับคุณอุ๋มมานะฮะ

เอาไว้เป็นตัวช่วยในการตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับ
คุณวรวุฒินี่เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

แล้วก็คุณตุ้ยตุ๋ยนะฮะเป็นคุณยายขายผัก
เออ เป็นพิธีกรมากความสามารถที่จะมาแทนที่อาไก่สมาพลเร็วๆนี้ด้วย

ดูซิว่าตุ้ยตุ๋ยของเรานะฮะจะมอบโชคหรือเปล่านะครับ
มาเลยคำถามจากคุณตุ๋ยครับข้อนี้
สวัสดีค่ะอาตุ๋ยนะคะ ก็เข้ากรุงเทพมาหลายปีแล้ว
แต่ก็รักธรรมชาติ ถามคำถามความรู้รอบตัวนะคะ
สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ชื่อว่าอะไรคะ?
ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะอ่ามาดูรายชื่อนะครับสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพคือสวนสาธารณะใด
สวนหลวงรเก้า สองสวนวชิระเบญจทัศน์ สามสวนลุมพินี หรือสี่สวนจตุจักรค่ะ ค่ะ อืม
สวนวชิระเบญจทัศน์เนี่ยไปบ่อย ก็คือสวนรถไฟนั่นเองไปปั่นจักรยานอะไร อยู่ที่ใหญ่ไหม
มันไม่ได้รวมกันกับสวนจตุจักรเหรอคะ อ๋อ ก็ใหญ่นะคะ สวนจตุจักรเนี่ยเล็กกว่าสวนรถไฟ แยก
กว่าสวนวัชิระเบนจทัศน์อ่างั้นแปลว่าเราตัดข้อสี่ไปคิดว่าตัดข้อสี่นะคะ
สวนลุมนี่หนูไปบ่อย ใหญ่นะ แต่ ว่าพอไปสวนรถไฟแล้วสวนรถไฟมันใหญ่กว่า ใหญ่ ไหมคะ ใหญ่ไหมคะ เออ
และสวนหลวงรเก้าเราไม่มีใครพูดถึงเลย
เพราะไม่เคยไป สวนหลวงรเก้าถ้าหนูจำไม่ผิดอันนี้หนูไม่แน่ใจ นะคะไม่แน่ใจว่าตรงแถวแถวอนุสาวรีย์หรือเปล่า อ่า

นะ เราไม่เคยไปสวนลุมแต่ว่าสวนลุมมันใหญ่มากใช่ปะ มันใหญ่มากแต่แต่หนู
แต่หนูว่ามันก็หนูวิ่งทั่วไปหมด
อะค่ะ แต่ ว่าสวนสวนรถไฟเนี่ยวิ่งไม่หมดสักที ค่ะ

คิดว่าสวนวชิระเบญจทัศน์เนี่ยกว้างกว่าเพราะว่าตอนเราวิ่งเนี่ยใช้เวลานานกว่า

เราสามารถเลือกดาวมาได้หนึ่งดวง แล้วก็เลือกตอบเองหนึ่งหนึ่งคำตอบนะครับ

คำตอบที่จะตอบก่อนนะฮะ
จะตอบข้อไหนดีครับ

สวนหลวงรอเก้าเลือกมาแล้วนะครับ
ถ้าไม่มั่นใจเลือกดาวมาแปะสักหนึ่งดวงก็ได้นะครับ
ขอใช้ดาวนะครับตอบเพิ่มเติมในข้อ

สวนวชิระเบญจทัศน์

เลือกมาแล้วนะครับสวนหลวงรเก้ากับสวนวชิระเบญจทัศน์

เอาล่ะนะฮะ ผ่าน นะครับขั้นนี้ไปมีโอกาสไปลุ้นขั้นที่สองมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ ใหญ่ตาม ชื่อ
คุณบุ๋มปนัดดา คุณเอชยา แล้วก็อาจารย์วันชัยนะครับ ค่ะ
ถ้าเป็นทางเชอรี่เชอรี่จะเลือกใครคะอาการให้น้องหน่อย
อยู่ในใจสองคนพี่แจ็คเชิญยิ้มกับพี่บุ๋มปนัดดา พี่บุ๋มแล้วกันค่ะ
เลือกคุณบุ๋มนะฮะเอาละ ตัดสินใจไปแล้วนะครับ
เลือกคุณบุ๋มปนัดดาครับเชิญครับคุณบุ๋มครับ

สำหรับการประกวดนางสาวไทยนะคะ เรื่องราวของนางงามละค่ะ
ผู้เข้าประกวดอายุตามเกณฑ์นะคะ ตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป
และมากสุดห้ามเกินกี่ปีคะ
เกณฑ์นางสาวไทยอดีตที่น้องเชอรี่เคยไปประกวดมานะครับ ค่ะ

อันนี้จริงๆตำแหน่งจริงๆ

คือที่ชนะไม่ได้สวยนะ กินเงาะได้เร็วที่สุด
แต่ว่าเคยสนใจเรื่องการประกวดนางสาวไทยไหม

คิดว่าการประกวดนางสาวไทยผู้เข้าประกวดจะต้องมีอายุไม่เกินกี่ปีนะครับ

ปีหรือ สี่ สามสิบ ปี

ตัดออกไปข้อแรกเลยสามสิบปีนะคะ
ถ้าไม่เกินสามสิบนี่โอ้โหเอามาเป็นคุณแม่คุณยายกันเลยทีเดียว

ใจร้ายจังเลยอะตัดสามสิบปีมันดูเยอะ ไป สาม ปีเยอะไป

นางสาวไทย นะอ้าว เวที เพิ่ง จบมหาลัย
เวทีหลักเวทีนางงามระดับประเทศส่วนใหญ่เกณฑ์
ก็คือไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี อ่า
และ ยี่สิบห้า ปี
เมื่อกี้คุณอุ๋มบอกว่าไงนะฮะ
คิดว่า ยี่สิบสาม ปีมันน่าจะน้อยไป

แบบเด็กเพิ่งจบมหาลัยเองอะค่ะ

ไม่เป็นไรถ้าไม่แน่เรายังมีดาวให้อยู่
เราถ้าให้เราตอบ
เราตอบว่าอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีค่ะ

แล้วถ้ายังไม่แน่ใจก็สามารถใช้ดาวมาเพิ่มเติมได้อีก
แต่ตอนนี้คุณอุ๋มจะต้องเลือกตอบหนึ่งคำตอบก่อนครับ

ตอบ ยี่สิบเจ็ด ปีอีกหนึ่งคำตอบนะครับ

สิบแปด ปีจนถึง ยี่สิบห้า ปี เอ
เพราะฉะนั้นรับไปแล้วตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าหยุดตรงนี้ก็ได้แน่นอน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ถ้าไปเล่นต่อนะฮะ ก็ต้องผ่านขั้นที่สามให้ได้ จนไปถึงขั้นที่สี่
แล้วต้องเล่นให้ได้จนถึงได้ สามหมื่น บาท
แต่ถ้าเล่นต่อเราไม่มีดาวแล้วก็ต้องเป็นการเสี่ยงเหมือนกันนะครับ

จะหยุดตรงนี้เพื่อ รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกลับบ้าน หรือว่าจะเสี่ยงเล่นต่อนะครับ
หยุดหรือเล่นต่อดีครับ

นะครับเพราะฉะนั้นรับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอเคมาตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เลือกไปอย่างนี้แหละ
นะฮะเขาเรียกว่านะฮะคว้าไว้ก่อนถึงแม้จะไม่มากแต่ก็ไม่น้อยเนาะ ใช่

ช่วยอย่างดีเยี่ยมเลยขอบคุณคุณเชอรี่นะครับ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับคุณโอม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทุ่มสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้

สวัสดีค่ะ แหมผมเดินคำถามเข้าทางเลย
และนี่คือสามดาราผู้ช่วยเราในวันนี้นะครับ
คุณบอลเชิญยิ้มน้องจ๊ะจ๋าและน้องเชอรี่
ทำไมถึงแบบเลือกพี่จ๊ะจ๋าเลยแบบว่าไม่ลังเลเลือกคนอื่นเลย ก็
พี่สาวน่ารัก น่าเกลียดเหรอ ว่าอีนี่ หมาเน่าไปเลย ยากอะ ข้อสี่ ว่าข้อแรก

รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย กี่ดาวดี เอาลงไปให้หมด เอาฮา กลับไวสนุก มีสิบ รีบรีบพักกันมาแล้ว

ก็แบบนั้น